ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องของโจรก่อน
เดี๋ยวนี้มันเยอะมันชุมยิ่งกว่ายุงอีกนะคะ
เมื่อวานเป็นวันหยุดแต่โจรมันบอกว่ามันไม่หยุด
วันที่สิบ วันที่สิบธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญ

เมื่อวานนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมโจรใช้ปืนปลอมบุกเดี่ยวเข้าไปในร้านขายทองแบบนี้ค่ะ
เอาปืนที่เป็นปืนปลอมตบหัวพนักงานขายหนึ่งครั้ง
แล้วก็กระโดดข้ามตู้ขายทองแล้วก็ไปเอาปืนเนี่ยด้ามปืนไปทุบ
แล้วก็กวาดทองไปได้น้ำหนักทองคำสักประมาณห้าสิบสามบาท
มูลค่าก็สักราวๆหนึ่งล้านหกแสนบาทนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือเมื่อวานสองทุ่มค่ะ
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายสูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
เสื้อยืดสีเทากางเกงขายาวสีดำ
แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยมีแว่นด้วยนะคะ
ใช้อาวุธปืนพกสั้นค่ะตบที่บริเวณศีรษะ
พนักงานขายก็คือนายธวัชชัยแก้ววงศาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งนายธวัชชัยเขายืนอยู่ที่หน้าห้าง
ตอนนั้นก็ไม่เห็นคนร้ายนะคะยืนอยู่ที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จากนั้นคนร้ายก็กระโดดข้ามตู้ข้ามตู้โชว์ทองคำ
แล้วก็ใช้ด้ามปืนทุบตู้โชว์กวาดทองคำไปได้
น้ำหนักรวมก็สักประมาณ ห้าสิบสาม บาทนะคะ
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บกระโดดข้ามตู้แล้วก็วิ่งหนีลงไปชั้นล่าง
จอดไว้ที่ลานจอดรถแล้วก็ขี่รถคันนี้หลบหนีไปเส้นถนนสุขุมวิท
ล่าสุดเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะพลตำรวจโทจิตติรอดบางอย่าง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ก็แบ่งกำลังตำรวจออกเป็นสามฝ่ายติดตามจับกลุ่มคนร้าย
โดยแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุคือจุดแรก
แล้วแกะจากจุดแรกเนี่ยไปตามเส้นทางต่างๆที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
พร้อมกับให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานสเก็ตภาพใบหน้าคนร้าย
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับภาพในกล้องวงจรปิด
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่แหละค่ะ
แล้วก็ไม่น่าจะใช่มืออาชีพนะดูจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
เพราะว่าใช้อาวุธปืนปลอมในการก่อเหตุรวมถึงมีชาวบ้าน
ก็เห็นใบหน้าของคนร้ายขณะวิ่งหลบหนีออกมาที่ลานจอดรถด้วยค่ะ ก็เท่าที่ดูก็อาวุธปืนก็เป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับแล้วดูลักษณะท่าทางก็ก็ ในใจผมว่าน่าน่าจะไม่ใช่คนร้ายโดยอาชีพเท่าไหร่นะครับครับอ่า ตอนนี้เท่าที่เราดูจากกล้องวงจรปิดก็มีคนเดียวครับคนเดียวนะครับครับ มีผู้ร่วมก่อเหตุ น่าจะเป็นคนละแวกพื้นที่ไหมคะ น่าจะผมผมเชื่อว่าคนในชลบุรี
จะดูดูจากประสบการณ์ด้วยแล้วก็ดูจาก พฤติการของคนร้าย
รวมถึงแผนประทุษกรรมของคนร้ายนะครับ
ดูรูปร่างหน้าตาดูอะไรหลายอย่าง
ดูรถ ที่ใช้เป็นยานพาหนะในการกระทำผิดคือเป็นรถผู้หญิงแบบ รถแบบผู้หญิงนะครับ เอ่อเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะคะบอกว่า
คนร้ายเนี่ยไม่ใช่จะมืออาชีพอะไรหรอกเพราะว่าดูจากปืนที่ใช้ก็เป็นปืนปลอม
แล้วก็รถที่ใช้ก็เป็นรถที่ผู้หญิงขับขี่ไม่ใช่รถแรงอะไรนะ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ขอสารอนุมัติออกหมายจับ
เพราะว่าต้องรอให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนก่อนรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็ขอความร่วมมือจากประชาชนที่เห็นคนร้ายนี้หลบหนีไปที่ไหนนะคะ
ช่วยแจ้งเบาะแสของคนร้ายหน่อยนะคะผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์คือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
โดยจะมีการให้รางวัลด้วยนะคะ
คือมีการตั้งรางวัลนำจับให้คนที่สามารถแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมด้วยนะคะ
โอ้โหได้ทองไปเยอะนะห้าสิบสามบาทมูลค่าก็หนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ